ไม่แตกตื่นได้ยังไงเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
คือนอนหลับมากับรถแต่นอนหลับอยู่ที่พื้นข้างรถกระบะนะฮะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจพบปรากฏว่าเป็นแบบนี้ฮะ เขาก็ตกใจนะเขาว่าติดโควิดเพราะว่ามันกระแสมันแรงอยู่เขาก็ แล้วก็จอดรถขวางทางเขาทางเข้าซอยบ้านเขา
ไม่ตอบแต่ว่าเมา นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองชายภูมินะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัย
มูลนิธิสว่างคุณธรรมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากนะครับได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
พบชายนิรนามนอนหมดสติอยู่ข้างรถกระบะนะฮะ
ทะเบียนบใบไม้คอควายสองหกสองสามชัยภูมิครับ
บริเวณถนนสายชายภูมิตาดโตนพื้นที่บ้านโคกน้อยตำบลในเมืองนะฮะ
อำเภอเมืองชายภูมิ ตำบลเอ่อ
ขออภัยครับเจ้าหน้าที่เนี่ยไป คือจะตรวจคนตอนนี้
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบเพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้
อาจจะเป็นคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า นะครับอืม
จะไม่ต้องถามไม่ได้เอาแอลกอฮอลลาดมือกันโควิดมาใช่ไหม
ปรากฏว่ากลิ่นแล้วขาวคลุ้งเลยฮะนะครับ
ก็ปลุกผู้ชายคนนี้นะครับมาสอบถามว่า
อ้าวเราเนี่ยชื่ออะไรนะฮะชื่อนายเฉลิมพิเศษฤทธิ์ครับอายุห้าสิบแปดปี
และที่มานอนอยู่ตรงนี้เพราะว่าช่วงสายเนี่ยไปดื่มเหล้าขาวกับเพื่อนมา
คนขวดนะครับ อ่าบ่ายก็เลยแยกย้ายกัน โอ้โห
ขณะขับรถมาตามถนนมันง่วงนะฮะมันง่วง
ขับต่อไปไม่ไหวก็จำได้เขาบอกว่าเมาไม่ขับ
จากนั้นตำรวจครับก็ให้นายเฉลิมเนี่ยล้างหน้าล้างตานะครับ
แล้วก็นั่งทำสติสตังค์อยู่พักหนึ่ง
จากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งญาติญาติให้มารับตัว
ตำรวจระบุว่าให้นายเฉลิมเนี่ยตรวจวัดระดับแอลกอฮอลในร่างกายนะครับ
ก็เป็นผลตามคาดคือเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็ทำให้เดี๋ยวจะต้องดูเรื่องความผิด
เมาแล้วขับนะฮะว่าจะดำเนินคดีต่อไปครับ